คดีนี้ตำรวจทำงานไวมากไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงจับคนร้ายได้แล้ว
ที่เมื่อวานเราเล่าไปว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายโอ้โหอุกอาจมาก
เดี่ยวเข้าไปในห้างสรรพสินค้ากลางเมืองสุพรรณบุรี
ช่วงเวลาบ่ายโมงนิดเอาปืนไปเอาก้อนหินไปก้อนหนึ่ง
ไปที่ร้านทองเอาก้อนหินคว่างใส่ตู้โชว์ที่ใส่ทองเนี่ยค่ะ
กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ กวาดทองใส่กระเป๋าไป
ได้ทองรูปภัณฑ์น้ำหนักแปดสิบสามบาท
พนักงานในร้านตกใจวิ่งหนีไปหลบอยู่หลังร้าน
ทีนี้จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่า
อ้าวคนร้ายคนนี้ใส่ชุดแบบนี้เลยก่อนหน้านี้
ไปก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ในร้านค้าไม้แห่งหนึ่ง
อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภาพนี้ค่ะ
แต่งตัวเหมือนกันหมายความว่าเมื่อวานวันเดียวก่อเหตุสองที่
ไปที่นี่เห็นบอกจะไปเอาเงินล้านหนึ่งใช่ไหมคุณภาคภูมิ
เขาว่าจะเอาเงินล้านหนึ่งขอล้านเขาไม่มีมีแค่ไม่กี่พันอะมันก็เอา
แล้วทำเงินร่วงอีก สี่พันห้าทำเงินร่วงเลยได้แค่ห้าพัน
ตำรวจจับได้แล้วนะคะ บุกไปจับถึงบ้านคนร้ายกำลังนอนครับ
ผ้าเช็ดตัวสบายใจเฉิบอยู่ในบ้านนะคุณภาคภูมิตามไปจับได้เลยค่ะ
นายทรงพลเกิดศรีเล็กอายุสามสิบห้าปีหลับอยู่ในบ้านนุ่งพัชตัว
ผืนเดียวที่ตำบลบ้านช้างอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะนี่ไงแล้วเจ้าหน้าที่นี่นี่นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวแบบนี้กำลังหลับสบายเชียว
ดินค่ะครับแต่ได้ทองคำกลับมาเนี่ยน้ำหนักเจ็ดสิบสองบาทจากที่ชิงทองไปน้ำหนักแปดสิบ
ที่ฝังดินคือทั้งหมดที่ขโมยมาที่ไปชิงทรัพย์มาเนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ให้คุณผู้ชมดูไป พฤติกรรมการก่อเหตุของคนร้ายก็คือคนร้ายแต่งตัวมิดชิดไปเลย
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบถือปืนเอาก้อนหินไปคว่างใส่ตู้โชว์
คิดเป็นเงินก็กว่าหนึ่งล้านหกแสนบาท แล้วก็หนีไปขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
แล้วก็หนีไปแต่ตำรวจเขามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด มีภาพนี้ด้วยนะคะ
นี่ด้านนอกที่ลานจอดรถ แล้วก็ภาพนี่อันนี้คือเหมือนกับเอากล่อง
ในกล่องเนี่ยมีหินก่อนที่จะไปก่อเหตุคว่างหินเนี่ยค่ะ
ตำรวจเขาไล่เรียงภาพคุณผู้ชมตั้งแต่ก่อนก่อเหตุหลังก่อเหตุและหลบหนีไป
ก็เลยแกะรอยตามล่าตัวแล้วก็พบว่าก่อนไปชิงทอง
ที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าที่สุพรรณบุรีอย่างที่บอก
ไปร้านค้าไม้ที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ภาพนี้คนร้ายคนเดียวกัน พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดชรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็เลยบอกว่าหลักฐานมันชัดนะคะ
ว่าคนร้ายคือนายทรงพลก็เลยไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นำกำลังปิดล้อมจับกลุ่มที่บ้านยึดปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
และมีชุดที่ใส่ขณะก่อเหตุก็ยังอยู่นะคะ
ทองคำของกลางได้คืนมาครบถ้วนบางส่วนหล่นไป
ขณะที่คนร้ายหลบหนีก็ต้องชมเชยตำรวจที่จังหวัดสุพรรณบุรี
จับคนร้ายได้เร็วมากไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จับได้แล้วค่ะ
กล้องจนรู้ว่า คนร้ายคือใครนะครับ แล้วก็สามารถ ยื่นคำร้องขอศาลออกหมายจับได้ในเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมา เช้ามืดก็ไปปิดล้อมตรวจค้นที่บ้านของผู้ต้องหา แล้วก็ได้ตัวผู้ต้องหาพร้อมกับสร้อยของกลางที่ว่าทำการชิงทรัพย์ไปจากร้านทองครับ ก็ต้องถือเป็นความเอาใจใส่ของตำรวจสุพรรณบุรีครับ
พลตำรวจรีกฤษณะก็บอกว่าตำรวจได้หลักฐานจากพลเมืองดีด้วยนะคะ
หลังจากคนร้ายก่อเหตุคนร้ายไปบ้านเพื่อนค่ะ
ที่บ่อกุ้งในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องแล้วก็นั่งดื่มเบียร์
คนร้ายเอาทองกับปืนไปขายให้เพื่อน
แต่เพื่อนบอกว่าไม่มีเงินและเพื่อนดีมากเลยนะคะแอบถ่ายรูปของกลางเอาไว้ด้วย
เพราะว่าเห็นในข่าวแชร์กันว่ามีเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ร้านทอง
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายพาขี่ไปหาเพื่อน
รวมถึงชุดที่คนร้ายใส่ไปหาเพื่อนมันตรงกัน
เพื่อนเลยถ่ายรูปเก็บไว้คิดดูสิแล้วส่งรูปไปให้ตำรวจ

ทำไมเพื่อนมาหาเรานี่ชุดมันเหมือนคนร้ายเลย
แล้วมันเอาทองมาขายเราเฉยเลยเอาปืนมาขายเราด้วย

ถ้าเกิดไปซื้อของต่อเนี่ยก็ไปรับของโจรซวยไปด้วย

ก็ส่งไปให้ตำรวจสพบางตะเถน

ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำสามชั่วโมงกว่านะคะ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุก็คือที่ร้านทอง
รวมถึงจุดที่เอารถจักรยานยนต์ไปจอดในห้างสรรพสินค้า
คนร้ายบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุนี้ก็เพราะว่าจะหาเงินไปใช้หนี้ให้แม่
เป็นหนี้ทกศหนึ่งแสนบาท
แล้วก็อยากจะซื้อบิ๊กไบท์คันใหม่อะ
อยากจะขี่บิ๊กไบท์บ้างไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้ว
แต่มาก่อเหตุแบบนี้ก็ต้องไปนอนในคุกแทนนะคะ
เจ้าของร้านทองนางจินทการนนบุญญาวัฒน์อายุหกสิบสองปี
ก็นำกระเช้าดอกไม้ไปให้กับตำรวจพันธุ์ตำรวจ
สมพรพุกหอมผู้กำกับสพเมืองสุพรรณบุรีก็ขอบคุณตำรวจ
จับคนร้ายได้อย่างรวดเร็วและของกลางส่วนใหญ่ก็ได้
กลับคืนมานะคะ ดูแล้วกิเลสความโลภของตัวเองเป็นหลัก
คืออยากได้บิ๊กไบค์ คือ หนี้แม่เนี่ยแสนหนึ่งใช่ไงแค่ นั้นเลย
แต่ตัวเองอยากได้บิ๊กไบค์ดูแล้วตัวเองเนี่ยเป็นหลักมากกว่า